ไปที่นครราชศรีมาหน่อยนะครับที่โคราชครับทุกผู้ชมครับ
เมื่อคืนนี้เนี่ยมีวงเล่าอยู่วงหนึ่งค่ะนะ
นั่งดื่มเหล้ากันอยู่สามคนแม่โควิดน่าจะเว้นบ้างนะ
จริงจริงค่ะ นี่ประกาศใหม่นี่โคราช
ติดยี่สิบเก้าจังหวัดพื้นที่สีแดงเข้มนะฮะเมื่อคืนนี้ดื่มเหล้ากันไป
กันไปดื่มกันมาทะเลาะกันลงไม้ลงมือทำร้ายกันนะครับ
ต่อยกันเอาไม้กวาดเนี่ยฟาดกันสุดท้ายเสียชีวิตไปคนหนึ่ง
นี่ครับทุกผู้ชมครับท้องที่สพเสริงสางนะครับ
เป็นบ้านพักในพื้นที่หมู่สิบสองนะฮะตะบนเสริงสางอำเภอเสริงสาง
จังหวัดนครราชศรีมา บ้านไม้ยกสูงฮะคือในบ้านเนี่ยเจอศพ
ก็คือนายชะลิดชุ่มกระโทกอายุสามสิบแปดปีนี่เป็นผู้ตายนะฮะ
ก็จะมีร่องรอยช้ำที่ใบหน้ากับแผ่นหลัง คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วมาประมาณสักประมาณสิบชั่วโมง
นี่ฮะอยู่บนบ้านเนี่ยฮะเจ้าหน้าที่ก็ต้องใส่ชุด พี พี อี
ขึ้นไปพิสูจน์ตรวจสอบศพก่อนจะนำศพลงมาจากบ้าน
เจ้าของบ้านชื่อนายสมมุติวงเวียนอายุสี่สิบสองปีนะฮะ
อันนี้ชื่อจริงนะชื่อนายสมมุติ ไม่ได้สมมุตินะ
ชื่อจริงชื่อชื่อนายสมมุติเลยนะเขาบอกว่าเมื่อคืนนี้เนี่ย
ซื้อเหล้ามาตั้งวงดื่มกินกันที่บ้านก็มีตัวเขานี่แหละนะ
เจ้าของบ้านนะครับมีนายชะลิดผู้ตายนะครับ
อีกคนนึงเนี่ยชื่อเอ็กซ์อายุสิบแปดปีนะฮะ
เป็นเด็กวัยรุ่นในหมู่บ้านก็รู้จักกันอยู่เนี่ย
สามคนก็มาดื่มเหล้ากันนายสมมุติเนี่ยบอกว่า
ดื่มไปสักพักนึงทีนี้เริ่มมีปากเสียงกันนะ
ระหว่างชะลิดกับเอ็กซ์เอ็กซ์เนี่ยเด็กวัยรุ่นที่มาดื่มเหล้าด้วยเนี่ย
ทีนี้ก็ลงมือก่อเหตุเลยนะต่อยทุบทำร้ายเอาไม้กวาดเนี่ย
ตีใส่นายฉลิดปกติเอ็กซ์เนี่ยเขาเป็นอารมณ์ร้อนอยู่แล้วนะ
ขนาดในครอบครัวเขาเองเนี่ยเขายังทำร้ายเลยนี่สมมุติบอกนะครับ
เขาก็เสียใจมากที่โอ้โหเนี่ยเพื่อนที่มานั่งดื่มเหล้ากันทำร้ายกัน
จนเสียชีวิตคาวงเล่า
เรากูก็เสื่อยกินกูหมดอารมณ์เลยกูบอกตรง
หมายถึงว่า คนตายตีเด็กน้อยก่อนหรือเด็กน้อยตีคนตาย
เด็กน้อยตีคนตาย เขากินเหล้าด้วยกันไหมพี่หรือไง
กูบอกตรงกูเครียดอะกูน้ำตาไหลน่ะกูไปปลุก
หมูกูอะหมูกูแข็งแล้ว บอกตรง รู้ รู้จักกันไหมครับสามคน
รู้จักกันทั้งสามเลย ดูฮอดพ่อฮอดแม่น่ะ
ไม่รู้จักคนตาย โอ้มันจงหอง
ขนาดพ่อมันยังตีเนอะ นี่ ลุงสมมุติแกบอกโอ้ยผมนี่หมดอารมณ์เลย
เสียใจมาก ลุงน่าจะงดดื่มไม่น่าจะมีอารมณ์ดื่มเหล้าตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
นะส่วนนี้ฮะทุกผู้ชมครับเยาวชนชายวัยสิบแปดปีที่ชื่อ เอ็กซ์ นะครับ
เขาบอกว่าอย่างนี้ครับเขาบอกว่าตัวผมเนี่ยก็ไม่ค่อยรู้จักกับผู้ตายมากนักหรอกนะ
เมื่อคืนนี้ตอนเกิดเหตุเนี่ยก็มานั่งดื่มเหล้าที่บ้านของลุงสมมุตินะ
แล้วก็มีนายฉลิดผู้ตายมาด้วยจนกระทั่งช่วงบ่ายเนี่ย
อันนี้เขาอ้างนะที่มาดื่มกันเนี่ยตั้งวงตั้งแต่เช้าอยู่เหมือนกัน
นะจนบ่ายเนี่ยเขาอ้างเขาบอกว่า นายชะลิดผู้ตายเนี่ยมาทำร้ายเขาก่อนนะ
เขาก็ต้องต่อสู้ก็ชกเข้าไปที่ใบหน้ากับลำตัว
แล้วเอาไม้กวาดเนี่ยตีเข้าไป แต่เอ็กซ์เขาบอกว่า
คือที่ทำร้ายอะไรกันเสร็จเนี่ยก็ไม่มีใครตายนะ
ผมก็ยังนั่งดื่มกันต่อถึงหกโมงเย็น แล้วก็แยกย้ายกันกลับบ้าน
อยู่ดีตีสามเนี่ยมันเข้าสู่เช้ามืดวันนี้แล้ว
ลุงสมมุติแกมาหาผมที่บ้าน บอกเนี่ย
ชะลิดเขาตายอยู่ที่บ้านแล้ว ผมก็เลยตามมาดูเอ้า
มาถึงเออเขาตายจริง ค่ะ
ผมมาทางนี้บ้านทางนี้ก่อนครับ อืมบ้านบ้านบ้านบ้านเช่านี่
ไม่บ้านตรงนั้นของเขาน่ะของเขาน่ะคนหัวล้านอะ
ผมมาก่อนไม่รู้เขามาจากไหนครับ ไม่รู้จักกัน
ไม่รู้จักครับ เขามาต่อยผมนี่ผมเลยสวนคืนครับ
แต่ว่า พอแต่ผมต่อยปุ๊บเขาเอาไม่กดตีเขาผมกลับตอนหกโมงเย็น
นี่เดินมาตอนตีสามว่ามีคนตายกับบ้านกูอะ นี่ อืม

ก็ไม่รู้แต่ว่าตอนผมไปแกขับรถออกไปแล้วดิ คนตายขับรถออกไปแล้ว แล้วแกก็มาอีกรอบผมก็ไม่รู้คือกันว่าแกเป็นยังไงครับ ตอนนี้ศพก็ต้อง
ถึงจะมอบให้กับญาตินะฮะสพเสริงสางเจ้าของคดีนะครับ
แต่ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องสอบปากคำผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมด
อย่างละเอียดอีกครั้งเพราะบางเรื่องมันยังขัดแย้งกันอยู่
อย่างลุงสมมุติเจ้าของบ้านบอกโอ้รู้จักกันดี
แต่เอ็กซ์บอกอ๋อกับผู้ตายผม ไม่ค่อยรู้จักอะไรเท่าไหร่หรอก
ลุงสมมุติบอกเนี่ยเอ็กซ์เนี่ยโอ้โหทั้งต่อยทั้งกว้าน
เขาเอาไม้กวาดฟาดเขาจนตาย
แต่เอ็กซ์บอกผมชกผมฟาดเขาจริง
ก็ยังดื่มกันจนหกโมงเย็นแล้วผมก็กลับบ้าน

อยู่ดีตีสามลุงสมมุติมาตาม

แต่ข้อมูลไม่ตรงกัน ถูกต้องครับ